พูดถึงวันวาเลนไทยที่ผ่านมาเนี่ยหลายคู่หลายดารานะ
เขาก็มีการเปิดตัวโชว์หวานซึ่งกันและกัน

นี่คุณบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเงียบสนิทเลยนะคะ
ว่าเราไม่เห็นภาพในโซเชียล

ใจเย็นก่อนค่ะอย่าเพิ่งเออเอง

หนุ่มมาริโอมาแล้วค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่า

หวานกันสองต่อสองนะจ๊ะซึ่งแม้
ปีนี้ค่ะจะไม่มีของแทนใจเหมือนคู่อื่นนะ

แค่นี้ก็แฮปปี้แล้วค่ะคุณ
ตรงนี้ด้วย ก็มีครับมีได้ทานข้าวบ้างนิดหน่อยครับใช่ วาเลนไทน์มี เซอร์ไพรส์ไม่
มีครับมีทานข้าวก็พิเศษแล้วครับอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ค่อยได้ไม่มีโอกาสได้ไปทานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานให้ของขวัญอะไรเขามีช่อดอกไม้ ไม่มีเลย ไม่มีครับเลี้ยงข้าวครับ แต่เขาก็ไม่เขาก็ไม่มีอะไรให้ใช่ไหม ไม่มีครับไม่มีผมไม่
ได้ซีเรียสครับเราก็ต่างคนต่างเหมือนค่อยเรียนรู้กันไปแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลย เหมือนรักของเราจะดูนิ่งๆไม่ใช่หวือหวาเหมือนคู่อื่น นิ่งๆไม่หวือไม่หวือครับ